อารมณ์กันดีกว่านะคะมาใจบางกันดีกว่านะคะ
ดูคลิปนี้คุณผู้ชมนะคะตั้งสติให้ดี
ไม่งั้นตัวบางใจเหลวกันไปเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะช่วงนี้งานอีเวนต์ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ
คือณเดชนยายาก็ไม่ค่อยเจอแฟนคลับ
ด้วยความคิดถึงนะคะน้องย่าก็เลยไลฟ์สดนะคะ

ซึ่งช่วงหนึ่งแฟนคลับที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะ
ก็บอกว่าพี่ย่าพี่ย่าช่วยรีวิวคิดถึงพี่ณเดชน์อะ
คิดถึงพี่แบร์ช่วยรีวิวพี่แบร์ให้ฟังหน่อยสิคะ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขารีวิวแฟนตัวเองว่าไง

ไปฟังคุณผู้ชมนะคะรับรองว่า
ใจบางตัวเหลวเดินไม่ตรงแน่นอนค่ะ
รีวิวพี่แบร์อีกแล้วมีแต่คนให้รีวิวพี่แบร์คิ้วดกดีค่ะ หล่อมากๆหล่อมากๆค่ะ คิ้วดกดีค่ะ หล่อมากๆ คุณผู้ชม
นี่ดิฉันยกตำแหน่งให้เลย โอ้นะคะ ถูกนะ
ยกตำแหน่งนะคะเป็นแบบว่านางเอกที่อวยแฟนดีเด่นประจำปีไปเลยนะคะ
แน่นอนมิสเตอร์คุกิมิยะมาแล้วค่ะ
ณเดชน์เข้ามาทักเองคุณผู้ชมกับตัวค่ะ

เพราะว่าก่อนถึงวาเลนไทยคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้เองค่ะ
พี่แบร์เนี่ยเขาพาน้องย่ายกเค้กไป happy birthday แม่แก้ว
คุณผู้ชมฟิลว่าที่ลูกสะพ้ายชัดเห็นไหมล่ะค่ะ
โยกเยกนี่แม่แก้วแบบตบมือยิ้มนะคะ
แล้วก็ตื่นเต้นดีใจสุดค่ะที่น้องย่านะคะ
ว่าที่ลูกสะพ้ายเนี่ยยกเค้กมาโวยพรวันเกิดให้คุณผู้ชม
ที่สำคัญน้องย่าก็ลงรูปด้วยนะคะ
ตอนที่ลงรูปเนี่ยดิฉันแบบว่าแอบแปลกใจนิดนึง
แม่ปลาเป็นน้องยายาแต่แม่แก้วเป็นน้องเป็นแม่ของณเดชน์
ปรากฏว่าแม่แก้วกับแม่ปานหน้าคล้ายกันนะคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมคะ
ไม่ใช่หรอกเขาอยู่ด้วยกันไงจนหน้าเขากลมกลืนกันไปทั้งครอบครัวแล้วคุณผู้ชม
นี่เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็รายการของเราก็ Happy Birthday ผ่านแม่แก้วไปด้วยละกัน